ประเด็นที่นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าสคบนะครับเปิดเผยถึงมาตรการการผ่อนปรนระยะที่สองที่อนุญาตให้กลุ่มกีฬากลางแจ้งสามารถกลับมาทำกิจกรรมได้หลังวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมซึ่งอาจจะรวมถึงกีฬาฟุตบอลแต่ยังคงไม่ให้มีผู้เข้าชมการแข่งขันที่สนามประเด็นนี้ครับพลตำรวจ
พันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าทางสมาคมเองเนี่ยยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ว่ารัฐบาลจะให้กีฬาฟุตบอลเป็นหนึ่งในชนิดกีฬาที่ได้รับการผ่อนปรนหรือไม่เพราะไม่แน่ใจว่าฟุตบอลอาชีพจะอยู่ในเงื่อนไขของกีฬากลางแจ้งที่ไม่มีการปะทะกัน หากมีการผ่อนปลนจะทำให้ฟุตบอลลีกนั้นกลับมาแข่งขันเร็วกว่าเดิมหรือไม่นั้นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเปิดเผยว่าต้องรอดูนโยบายจากทางภาครัฐแต่หากจะแข่งขันเร็วกว่าเดือนกันยายนที่วางไว้แต่
มีขั้นตอนก็คือการเรียกสโมสรมาประชุมเพื่อลงมติใหม่ แล้วก็ต้องให้เวลาสโมสรเนี่ยเตรียมทีมอย่างน้อย หก สัปดาห์ รวมไปถึงเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะด้วยนะครับ จะต้องมีการปรับเปลี่ยนอีกครั้ง แต่ณเวลานี้ยังคงยืนยันกำหนดการเดิมต่อไปครับ ไปดูคนนี้กันบ้างครับมิสเตอร์ป๋องหรือว่านายพินิจพลขันนะครับ
พิธีกรมวยชื่อดังเดินทางบริจาคพลาสมาหรือว่าน้ำเหลืองนะครับที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเพื่อนำไปใช้รักษาผู้ติดโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ
มิสเตอร์ป๋องได้กล่าวว่ารู้สึกดีใจกับการบำเพ็ญประโยชน์ในครั้งนี้ ซึ่งแตกต่างกับในช่วงแรกนะที่ติดโรคโควิด สิบเก้า และต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ยี่สิบแปด วัน
ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่ารู้สึกเครียดแล้วก็สัญญากับตัวเองนะฮะว่าหากหายป่วยจะมาบริจาคพลาสมาส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนกลัวเข็มแล้วก็ไม่เคยบริจาคเลือดถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็หวังว่าจะช่วยผู้ติดเชื้อรายใหม่ได้ไม่มากก็น้อย
ส่วนสภาพร่างกายถือว่ากลับมาทำงานหายเป็นปกติทั้งนี้ขอ บอกว่าเห็นใจจริงๆเห็นใจคนในวงการมวยซึ่งถูกมองว่าเป็นผู้แพร่เชื้อซึ่งทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นล่าสุดคนในวงการมวยที่หายแล้วก็ร่วมกันทำความดีนะครับ
ทยอยมาบริจาคพลาสมากันเป็นจำนวนมากสำหรับใครที่ยังไม่ได้มายัง ที่นี่นะครับเพื่อบริจาคพลาสมาเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนออนไลน์กับทางสภากาชาดไทยได้